อะเรื่องของลอยกระทงนี้ต้องขึ้นเหนือค่ะ
ลอยกระทงแบบล้านนาก็ขึ้นชื่อเลยทีเดียวนะคะ
ไปดูกันที่เชียงใหม่กันหน่อยปีนี้ก็ประเพณียี่เป็ง
ลอยกระทงแบบล้านนาที่เชียงใหม่ก็จัดกันอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะ
คักกันเลยไปดูบรรยากาศสดสดกันค่ะ
กับคุณนัทธวินทองย้อยผู้สื่อข่าวของเราค่ะ เชิญค่ะ จึงได้จัดการประกวดหรือกิจกรรมขบวนแห่ คุณผู้ชมครับงานยี่เป็งที่จังหวัด
เชียงใหม่นะครับยิ่งใกล้เข้าสู่ช่วงค่ำตอนนี้ต้องมีความ
เต้นมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังเตรียมที่จะเข้าสู่ริ้วขบวนนะครับการเดินขบวนของโคมลอยนะครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ในงานยี่เป็งนะครับมีการเดินขบวนนะครับตั้งแต่ประตูท่าแพจนถึงเทศบาลเมืองนครเชียงใหม่นะครับซึ่งติดตามในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าการแสดงแสงสีเสียงต่างๆเนี่ยเรียกนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

งานยี่เป็งประเพณีลอยกระทงของชาวล้านนา
ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานในปีนี้นะครับ

เพราะว่าการจัดงานกลับมาในสภาวะปกติ
หลังจากที่ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ

ทั้งงานกลางวันแล้วก็งานกลางคืนสามวัน

ก็คือเมื่อวานนี้วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้

ภายใต้แนวคิดความสุขแห่งสายน้ำปิงนครามหานธี
เนรมิตเมืองเชียงใหม่ให้งดงามด้วยไฟประดับประดา

ที่บริเวณด้านหน้าอนุสวรีสามกษัตริย์
เหล่าช่างฟ้อนเทียนเดินตั้งขบวนมาที่ขวงท่าแพรนะครับ

มีการฟ้อนเทียนบูชาเมืองบวงสวงโดยพี่น้องชาวเชียงใหม่
ที่มาร่วมอกร่วมใจฟ้อนถวายเพื่อความเป็นสิริมงคล
ให้ทั้งสามกษัตริย์โดนบันดาลคุ้มครองให้มีความผาสุกนะครับ

มีการประกวดโคมยี่เป็งเป็นความวิจิตรงดงาม
ในฉบับล้านนาผ่านลายฉลุ
ซึ่งชาวล้านนานะครับก็ใช้โคมยี่เป็งเพื่อสักการบูชาพระพุทธเจ้า
โดยเชื่อกันว่าแสงประทีบของโคมนี่แหละครับ
จะช่วยส่องประกายให้ดำเนินชีวิตเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุข

ก็จัดภายใต้แนวคิดแสงสินประทีปเบิกฟ้ายี่เป็งเชียงใหม่
เป็นอีกมุมนะครับที่นักท่องเที่ยวมาชมความงดงามตรงนี้
มาถ่ายรูปในโดมของโคมยี่เป็งหลากสีสันนะครับ
เราได้คุยกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่ช่วงขวงท่าแพร

ก็บอกเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับว่าดีใจมาก
ที่ปีนี้งานยี่เปรงกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
เหมือนเรียกมนต์เสน่ห์ของชาวเชียงใหม่ให้กลับมาครับ
ซี่อะค่ะ ยุ่งแล้วแบบว่าเห็นนักท่องเที่ยวเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าไม่ได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้นานมากแล้วตั้งแต่สี่ปีที่แล้วยี่เป็งนี่นะลอยกระทงนี่นะคะที่เชียงใหม่เนี่ยถือว่าดีที่สุดแล้วค่ะ อากาศดีมากๆ มีวัฒนธรรมดีสวยงามมากเลยค่ะ ประตูท่าแพ ท่านจะต้อง ย้าย ส่วน ค่ำคืนนี้นะครับทั้งเมืองเชียงใหม่ก็ยังคงประดับด้วยแสงสีแห่งรัตติกาล
การแสดงแสงสีเสียงแล้วก็การแสดงฟ้อนรำที่เวทีประตูท่าแพรนะครับ
โดยที่บริเวณแม่น้ำปิงตลอดสาย
ก็มีการแสดงเวทีกลางน้ำที่แต่ละท่าของแม่น้ำปิงด้วยนะครับ

การประกวดเทพบุตรแล้วก็เทพธิดายี่เป็งในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นรอบตัดสินแล้วนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่จะเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่
สามารถเดินทางมาได้นะครับเพราะว่างานจัดกันตลอดทั้งคืนจริง

ก็จะมีขบวนแห่นะครับกระทงใหญ่ชิงถ้วยพระราชทาน
แต่ว่าล่าสุดในตอนนี้ก็คือขบวนของโคมนะครับ

รายงานสดจากงานยี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่ครับ

คึกคักกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะที่เชียงใหม่
ผมเอาสะพานพระรามแปดเข้าสู้

เขาบอกว่าเครื่องเล่นนานาชาตินะฮะ
แต่อยู่ในแบบย้อนยุคแสงสีเสียง
เขาบอกว่าวันนี้ต้องไป
ติดตามการรายงานสดจากคุณอภิวัตสุยานานะครับ
รายงานสดมาจากสะพานพระรามแปดฝั่งธนบุรีครับ ค่ะ

สำหรับบรรยากาศภายในงานลอยกระทง
บริเวณใต้สะพานพระรามแปดในปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
เพราะว่าเป็นการจัดงานลอยกระทงแบบเต็มรูปแบบครั้งแรก
หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้คลี่คลายลงนะครับ
โดยภายในงานวันนี้มีการเตรียมความพร้อม
ทั้งไฟแสงสีเสียแสงสีเสียงสุดตระการตานะครับ
รวมไปถึงชูแนวคิดในเรื่องของการย้อนยุค
และการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
โดยในวันนี้มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาร่วมงานกัน
ตั้งแต่หัวค่ำกันเลยทีเดียวครับ
พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานลอยกระทง
บริเวณใต้สะพานพระรามแปดในฝั่งธนบุรีในปีนี้นะครับ

จากคุณผู้ชมจะได้ลอยกระทงริมแม่น้ำเจ้าพญาแล้ว
จะได้เห็นความสวยงามของสะพานพระรามแปด
ค่ำคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองอีกด้วย
คุณผู้ชมยังจะได้ย้อนเวลากลับไปในอดีต

ย้อนยุคจำหน่ายสินค้าหัตถกรรม
และอาหารท้องถิ่นจาก ห้าสิบ เขต

พร้อมทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับ
เช่นลำตัดเพลงเรือเป็นต้น
ซึ่งเป็นศิลปะที่หาชมได้ยาก
โดยในวันนี้นะครับจะมีการแห่ขบวน
ประเพณีลอยกระทงศรัทธามหานาธี
แห่งรัฐนโกศิลป์ที่ยิ่งใหญ่ตระการตา
ส่วนพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้

เฉพาะเด็กหนูที่มาเดินทางกับครอบครัวนะครับ
ทำให้เห็นบรรยากาศความอบอุ่นของงานในวันนี้เป็นอย่างมากนะครับ
นอกจากนี้ที่จะได้สืบสารประเพณีไทยแล้ว

และตื่นเต้นกับเครื่องเล่นนานาชาติ
ที่นำเข้าจากเยอรมนีและอิตาลี
ไม่ต่างจากสวนสนุกเคลื่อนที่กันเลยทีเดียวครับ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับประชาชนคนหนึ่ง
ที่บอกว่าวันนี้เดินทางมาตั้งแต่หัวค่ำ

และกลัวว่าตอนกลางคืนคนจะเยอะจนไม่สามารถลอยกระทงได้

ดีใจที่ได้กลับมาลอยกระทงอีกครั้ง
หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้คลี่คลายลง
เพราะช่วงการแพร่ระบาดที่ผ่านมาต้องหยุดลอยกระทงไปถึงสามปี
ในการลอยกระทงปีนี้อยากขอพรให้ประเทศไทยสงบสุข
และเศรษฐกิจรุ่งเรืองตลอดไปครับ
ปัญหารถติดครับที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยครับ กระทงเนี่ยวันนี้ก็มีขายอยู่หลากหลายรูปแบบเลยนะฮะทำไมวันนี้เลือก
เป็นกระทงที่เป็นเปลือกของข้าวโพดอะครับ อ๋อเพราะก็หนึ่งย่อยสลาย มันเป็นของธรรมชาติสองก็คือใกล้ที่จะลอย ครับ ครับ
เราไม่อยากถือมาจากไกลๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผมก็คือมันช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติอะไรได้ด้วยเนาะ รู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับกิจกรรมงานลอยกระทงในปีนี้ที่ ครับ
คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยนะครับ
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกตามจุดต่าง
ที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพญารวมกว่าสองร้อยห้าสิบนาย
และมีรายงานว่าช่วงเวลาหนึ่งทุ่ม
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

สามารถเดินทางมาร่วมงานลอยกระทง
บริเวณใต้สะพานพระรามแปดนี้ได้
ตอนนี้จนถึงเที่ยงคืนวันนี้นะครับ
นี่เป็นบรรยากาศสดที่สะพานพระรามแปด
อภิวัฒน์สุยานางข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ